คุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะรายงานสดเข้ามานะคะ

ขนาดเล็กมาติดตั้งไว้บริเวณเกาะกลางถนนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะฮะ
ทางกลุ่มแกนนำฝั่งฟิลเจอร์ปาร์คลังศิตนี้
อยู่ระหว่างการประกาศเชิญชวนกลุ่มมวลชนให้มาร่วมชุมนุมกัน
บริเวณเกาะกลางถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเมเจอร์
แล้วก็ระหว่างฟิลเจอร์ปาร์คลังศิตนะครับ
แต่ณบริเวณตรงนี้มีเพียงกลุ่มแกนนำแดงก้าวหน้าห้าหกสามเท่านั้น
ที่มาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ยังไม่ปรากฏกลุ่มมวลชนที่มาเข้าร่วมบริเวณนี้แต่อย่างใด
ซึ่งทางกลุ่มแกนนำนั้นมีการไปแจ้งการชุมนุมกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกรณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
แต่เนื่องด้วยทางกลุ่มแกนนำนั้นประกาศว่าจะชุมนุมบริเวณด้านหน้าของฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
แต่พอถึงวันจริงนั้นทางกลุ่มแก่นำกลับมาจัดอยู่บริเวณฟุตบาทตรงเกาะกลาง
ทำให้ทางตำรวจนั้นไม่สามารถอนุญาตให้มีการจัดการชุมนุมได้
และมีการมาแจ้งกับกลุ่มแก่นนำเมื่อสักครู่คุณผู้ชมครับว่าการชุมนุมในครั้งนี้เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย
รวมถึงขอให้ยุติการชุมนุมภายในเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับการชุมนุมบริเวณฝั่งของฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตณวันนี้นั้น
ทางกลุ่มแกนนำบอกกับผมนะครับว่าจะมีการปักหลักค้างคืนไปเรื่อยจนกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการจัดการชุมนุมอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งท่ารถตู้ต่างจังหวัดนะฮะ
แต่ณวันนี้มีการย้ายฝั่งมาจัดบริเวณฝั่งนี้ทางกลุ่มแกนนำบอกว่าหากคนเยอะก็จะลงสู่พื้นผิวการจราจรและจะทำการปิดถนนวิภาวดีรังสิตที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณสะพานลอยที่อยู่ฝั่งที่จะข้ามไปยังฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตนะครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มมวลชนมาจับกลุ่มบริเวณนี้แต่อย่างใด
ยังคงมีเพียงแม่ค้าแม่ขายที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้มาค้าขายที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นั้นนั่นเองนะครับ
อีกพื้นที่หนึ่งผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณถนนพะหนโยธินฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
มีการนำเอารั้วเหล็กมากั้นไว้หนึ่งพื้นผิวการจราจร
โดยมีทางตำรวจนั้นคอยดูแลอย่างเข้มงวด
เพราะกลัวว่าถ้าหากมีกลุ่มมวลชนมาพื้นที่นี้จำนวนมาก
แล้วเลยล้ำไปสู่พื้นผิวการจราจรนั้นอาจจะเป็นอันตรายได้
ทำให้ตำรวจนั้นต้องมารักษาความสงบเรียบร้อย
รักษาอำนวยการจราจรบริเวณพื้นที่นี้นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับทางกลุ่มแกนนำนั้นย้ำนะคะว่าการชุมนุมในวันนี้
จะเป็นการชุมนุมปักหลักค้างคืนจนกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออก
แต่ทางตำรวจนั้นก็ไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดการชุมนุมนะครับ
และมีคำสั่งให้ยุติการชุมนุมภายในเวลาหนึ่งทุ่มของวันนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
จุดฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตถือว่าน่าสนใจนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ยจะจัดการกันยังไง